คนเจ็บนี่อยู่โรงพยาบาลนายงนะครับ
แล้วก็ร้านสเต็กเนี่ยเขาประเมินแล้วเสียหายประมาณหนึ่งแสนบาท
เดี๋ยวตำรวจจะรวบรวมหลักฐานแล้วก็สอบสวนดำเนินคดีต่อไปครับ
ค่ะบนท้องถนนนี้ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นได้หลายรูปแบบนะคะ
รถกับรถเนี่ยก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุเป็นอันดับต้นเลยนะคะ
อย่างเหตุการณ์ที่ฉะเชิงเซาเนี่ยนะคะ
รถกระบะเบียดรถกระบะแล้วก็ไปชนรถสิบล้อ
ตกลงไปในข้างทางทั้งคู่ค่ะ
ภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นไปในคลิปคลิปแรกนี่คลิปนี้นะคะเป็นภาพจากกล้องหลังรถของคนที่อยู่บนเส้นทางเดียวกัน
เราก็จะเห็นนะคะว่ารถกระบะคันหนึ่งอยู่เลนขวาแล้วจู่ก็เปลี่ยนเลนจะแซง
แต่ไม่เห็นรถกระบะอีกคันหนึ่งที่ขับมาในเลนกลางคันสีบอลเนี่ยนะคะ
แล้วขับเบียดเฉียวชนเสียหลัก ไปชนกับรถบรรทุกสิบล้อที่ขับมาในเลนซ้ายแล้วกระบะสองคันก็พุ่งตกข้างทางทั้งคู่เลยค่ะ
ลงถนนสิริโสธรอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราลงข้างทางทั้งคู่เลยค่ะคุณผู้ชม
คันสีส้มเนี่ยนะคะคนขับคือนายมงคลชัยอินทองแก้วอายุสี่สิบปีนะคะ
ส่วนคันสีบรอนเนี่ยมีนายสุรชัยทองแสงเป็นคนขับค่ะ
ในที่เกิดเหตุมีคนได้รับบาดเจ็บหนึ่งคน
ก็คือเพื่อนสาวที่นั่งมากับนายสุรชัยนะคะคือคันสีบรอน
กู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ดค่ะ
นายสุรชัยบอกว่าเขาขับอยู่เลนกลางดีค่ะ
แล้วก็รถกระบะของนายมงคลชัยเนี่ยขับเบียดจนเป็นอย่างนี้ค่ะ
ส่วนนายมงคลชัยเนี่ยให้การบอกว่าเขากำลังจะขับแซงรถที่ขับอยู่เลนขวา
ก็คิดว่าพ้นแล้วแต่พอเปลี่ยนเลนรถเสียหลักหมุนตกข้างทาง
เดี๋ยวก็จะต้องมีการเรียกทั้งคู่มาสอบสวนและตรวจสอบกล้องวงจรปิดกล้องติดรถ
ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ